คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะ

คุณผู้ชมฮะที่ใส่เสื้อแบบนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และแน่นอนตอนนี้วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
กับผู้โชคดีทองล้านมาเยือนเราถึงที่เจอ
กันเลย ต้อนรับคุณอัธวุฒิค่ะและพี่ฝนค่ะ
ว้าว
ทองล้านคนที่สาม ใช่
มาพร้อมกับภรรยาเลย นี่

เรานั่งคุยกันดีกว่ายืนไม่ได้ผมเข่าผมไม่ค่อยจะดีช่วงนี้

แนะนำตัวกันอีกสักทีจะได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ ค่ะ

ครับผมนายอาทิตย์องค์อาจนะครับ

โจ้พี่โจ้ไม่ได้มาคนเดียว
แหม พาเมียมาด้วยเหรอ

คุณฝนเมียภรรยา
วันนี้เดินทางมาจากโคราชเลยนะคะ ครับ
เพื่อมาพบปะแฟนรายการตลอดข่าวมายืนยันว่าเป็นผู้โชคดีทองล้านจริง
ริงซึ่งต้องบอกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นไปด้วยวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
งั้นย้อนความกันหน่อยในวันนั้นที่เราจับรางวัลใหญ่
แจกทองคำมูลค่า๑ล้านบาทเป็นครั้งที่สอง
พี่โจ้วันนั้นจับขึ้นมาพี่เป็นผู้โชคดี
บอกความรู้สึกวินาทีแรกที่รู้หน่อยว่าเป็นผู้โชคดีทองล้านวันนั้นรู้สึกยังไง
บอกว่าคิดว่าเป็นคอร์เซนเตอร์โทรมา

ก็พอเขาซักไปซักมาแล้วเขาถามแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเปิดดูช่องสามสองนะ
เราก็เลยเชื่อมั่นแล้วว่าโอเคจริงแล้ว

ดีที่ไหวตัวทัน
จริงเพราะว่ามันมีเยอะเข้าใจ
เข้าใจพี่แกเลยว่าคนเรามันก็ต้องรู้จักเซฟตัวเองก่อนถูก
แต่สุดท้ายพอเจรจารู้เรื่องมาจากไทยรัฐจริง
และเป็นทีมงานจากคาราบาลจริง
ใช่แต่เห็นว่าพี่เขาเนี่ยติดตามตลอดข่าวและติดตามกิจกรรมอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ตลอดเลยค่ะตลอดข่าวทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ใครติดคุณพี่หรือว่าเมียพี่ติด

ทั้งคู่เลยครับ โอ้นะตัวจริงแล้ว

มันก็ผ่านไปทีละคันทีละคันทีละคัน

จะท้อถอดใจบ้างก็ตาม แต่เห็นว่าวันโชคดีอะ ใช่ครับ
วันที่จะจับรางวัลที่มีเหมือนมีลางหรือเจออะไรบอกเหตุก่อนด้วยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยพี่โจ ใช่ใช่อ่า
ตอนนั้นก็ได้งานก่อนครับได้งานได้งานชุดใหญ่เลยแหละ ครับ
แล้วก็ลูกค้ามาสั่งของเยอะแล้วก็พอไปส่งของก็ไปเจอเต่าอยู่ข้างทาง
เราก็เก็บเต่ามาแล้ว ก็คิดว่ามีโชคแล้วอุ้ย
แสดงว่าดูตลอดข่าวเยอะจริง ใช่ คราวนี้ก็ ก็ไม่เคยเล่น
ใช่ครับ ถูกครับเลขท้ายสองตัวใบหนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งครับ แล้วเป็นไงครับ ใบเดียว อ๋อไอ้งวดที่ออกหนึ่งหนึ่ง งวดล่าสุดนี่ งวดล่าสุดเนี่ย ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวซื้อใบเดียวแล้วถูกเลย พี่รู้สึกว่าพี่จะได้โชคเยอะมาก

แล้วตอนที่จะไปส่งลูกค้าเจอเต่าเดินตัดหน้า

แล้วก็มาได้รางวัลก็คือทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ที่ส่งมาหลายฝาเลย

เพราะเราดื่มเองอยู่แล้วทุกวันทุกวัน

นะคะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีแหละนะ
จากกิจกรรมนี้ที่เราจัดจริงแจกจริง
นยังวางแผนยังพี่โจ้หรือเราไม่ใช่คนมีมีหน้าที่ในการวางแผน

ก็มีคิดไว้นะคะก็คือจะลงต้นไม้เพิ่มเติม ครับ
อีกส่วนก็จะเป็นการศึกษาลูกสองคน

ขยายร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดเราแอปพูฟใช่ไหมเราโอเค โอเคโอเคนะ เมียว่าไงก็ว่าตามนั้นแหละคุณชนะ เออ นี่นี่แล้วแล้วแล้วเงิน
ค่ะก็คือเอาไปต่อยอดธุรกิจ นี่ไงการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แล้วก็ได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยอะ

ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างชีวิตรู้สึกว่ามันมีความสุข

ก็เลยว่ามาตามหาญาติในร้านเอ่อในรายการ

ไม่ไกลไม่ไกลค่ะทิกเกอร์พี่ฝน

เรานั่งคุยกันออกออกรถออกชาติถูกคอกันขนาดนี้
พี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าพี่เป็นญาติผม

แซวเล่นขำขำคุณผู้ชม
เนี่ยก็ให้มาดูบอกว่าผู้โชคดีจริง
กิจกรรมนี้เขาแจกจริงถูกไหมคุณชิสา

คือตอนแรกเราก็นึกว่าจบที่ร้านที่สามใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าทางคาราบาลใจดี
แจกต่อแจกเพิ่มแจกไม่รอแล้วนะ
ใช่ คุณผู้ชมที่พลาดไป

ยังสามารถแจกต่อส่งต่อเข้ามาได้อีก

หารเองก็มายืนยันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่แอ พี่น้องครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยต่อไป มาเองเลย ครับผม
แจกต่อคือแจกมอเตอร์ไซค์อีกร้อยคันแล้วก็แจกทองล้านอีกสามครั้ง
ดังนั้นให้พี่โจ้พี่ฝนย้ำหน่อย
ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีต้องทำยังไงบ้างคะ

ก็เขียนวิตามิน บี สิบสอง ครับ สุดยอด
ชื่อนามสกุลเบอร์โทร แล้วก็บีบใส่ฝา ครับ
ไปหย่อน อ่าครับตามกล่อง ในตู้ ตามกล่องที่รับชิ้นส่วน
ใช่ครับแล้วก็ส่งมารอลุ้นหรือว่าจะเป็นคันโชว์ก็ได้ครับ
คันโชคูณสอง เขียนคำว่าตับนะครับแล้วก็ ครับ
ชื่อนามสกุลเหมือนกันแล้วก็เบอร์โทรส่งตามกล่องรับชิ้นส่วนได้เลยครับผม

นะครับ ถ้าพลาดรางวัลที่แล้วไปก็ยังมีอีกสามล้านรอท่านท่านอยู่
นะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีต่อไปไม่แน่อาจจะเป็นคุณก็ได้ เออ

ครับผม งั้นให้พี่ฝนช่วยเป็นกำ

ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วกำลังร่วมส่งฝามาหน่อย
ครับ ค่ะ ค่ะ คนที่กำลังชมอยู่นะคะ อย่าท้ออย่าถอยสู้ค่ะ
ไม่ได้รอบนี้รอบหน้าอาจจะเป็นเราก็ได้ค่ะ

แม้รู้ว่าอาจจะไม่มีหวังในครั้งนี้
แต่ก็ให้ส่งต่อเรายังดื่มต่อแล้วก็ส่งต่อได้สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา

ก็จะจนถึงสิ้นปีนี้เลย ใช่แล้ว
คุณผู้ชมก็ยังมีโอกาสคือส่งกันมาได้เลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝาคันโซคูณสองหรือฝาคาราบาวแดง ถูกต้องครับ ถูกต้อง ก็ทำให้ถูกกติกา
ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามกับพวกเราตลอดข่าวทุกวันแบบนี้ได้

เดี๋ยวจะจับแห่รอบกรุงเทพเลย